สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ก็มีคิวลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง
ซึ่งก่อนลงทำการแข่งขันค่ะก็กระตุ้นนักเตะทุกคนนะคะ
ว่าให้เล่นให้ดีที่สุดเพื่อโอกาสเซอร์ไพรส์เอาชนะจีนเจ้าภาพค่ะ
ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะคะ
ในช่วงบ่ายวันนี้ สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
ซึ่งในนัดแรกนะคะไทยก็แพ้ให้กับเกาหลีเหนือ
ส่วนจีนค่ะเอาชนะคาซักสถานมาได้สองประตูต่อศูนย์
ซึ่งก่อนเกมนะคะโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็กล่าวค่ะว่า
ข้อผิดพลาดในนัดที่แล้วก็คือเกมรับนะคะ
ซึ่งตลอดสองวันที่ผ่านมาก็ฝึกซ้อมปรับปรุงแก้ไขจุดนี้โดยเฉพาะ
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจของนักเตะถือว่าไม่มีความกดดันค่ะ
ไม่ว่าจะเล่นกับทีมเจ้าภาพหรือว่าทีมที่เหนือกว่า
เพราะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการแข่งขัน
ซึ่งโค้ชหนึ่งก็ยังบอกอีกนะคะว่าเกมนี้มีความสำคัญมากค่ะ
เนื่องจากว่าต้องชนะเท่านั้นเพื่อลุ้นเข้ารอบ
แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากนะคะแต่ก็ต้องตั้งเป้าหมายว่าจะชนะให้ได้ไว้ก่อน
ซึ่งหากทุกคนสู้อย่างเต็มที่ก็มีโอกาสทำเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
เปอร์เซโปริสจากอิหร่านชุดสีแดงค่ะก็เปิดบ้านพบกับอัลฮิลาลจากซาอุดีอาระเบีย
เกมนี้นะคะเป็นเปอร์เซโปลิสที่ขึ้นนำก่อนจากกอดวินเมนซ่านะคะนาทีที่ สิบหก
แต่อาวิรัตก็มาได้จุดโทษตามตีเสมอนาทีที่ สามสิบ จากการยิงของโอมันเคอร์บินค่ะ
ส่วนเกมในครึ่งหลังนะคะเปอร์เซโปลิสก็ขึ้นนำอีกครั้ง สอง ประตูต่อ
จากก็อดวินเบนซ่าคนเดิมนาทีที่ หกสิบเอ็ด แต่โอมานเคอร์บินก็ตามตีเสมอได้ในนาทีที่
สิบหก จบเกมก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะคะ
รวมสองนัดเป็นอัลเอลาที่ชนะไปหกประตูต่อสอง
เข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกค่ะก็ไปรอพบผู้ชนะนะคะ
ในโซนตะวันออก ระหว่างเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี จากจีนกับอุราวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่นค่ะ